แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะขอขมาพระแม่คงคาแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของความเชื่อ
ทำอย่างไรให้ลอยกระทงแล้วให้มันปังให้มันมีความเป็นสิริมงคลต้องลอยเวลาไหนมีความเชื่อต่างเรื่องของอาบแสงจันทร์ต่าง
ซึ่งการลอยกระทงแบบนี้แล้วเนี่ยถึงเลิกถือยามที่ดีคุณผู้ชมในการอาบแสงจันทร์ในค่ำคืนของวันเพ็ญเขาเชื่อกันว่ามันเป็นการเสริมเสน่ห์เสริมความปังเรื่องของโชคลาภ
โบราณโบราณเนี่ยเขาเชื่อกันว่าคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ย โอ้โหขลังนักแลขลังสำหรับการใช้เป็นฤกษ์ในการขอพรพระจันทร์เพราะเป็นวันที่มีการเกิด ปุระนมีนะฮะที่ปีนี้เหลือแค่สองครั้งคือสิบเก้าก็คือวันนี้สิบเก้าพฤศจิกายนและสิบเก้าธันวาคมนะครับทีนี้ มันไม่ใช่ทุกปีและทุกช่วงเวลาที่จะเหมาะสำหรับการอ
จันทร์เพราะอะไร ล่าสุดทีมข่าวเราสอบถามไปหมอไก่พอพาทินีให้ข้อมูลทางโหราศาสตร์เอาไว้ว่า
ข่าวที่ลือกันว่าวันเพ็ญปีนี้ไม่ควรจะอาบแสงจันทร์
ออกไปข้างนอกเพราะจะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์เนี่ย
ซึ่งนำสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ตัวเนี่ยจริงหรือเปล่า
เราสามารถออกไปลอยกระทงในค่ำคืนวันนี้ได้หรือเปล่า